คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครนายกโอ้โหพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมากนะ
เพราะหลายคนโอ้โหเป็นห่วงผู้หญิงคนนี้ว่าเธอขับรถนะ
หักหลบตัวเงินตัวทองแล้วรถตกลงไปในคลอง
ปรากฏว่าติดอยู่ในรถออกไม่ได้เธอบอกว่าก็พยายามหาทางออกจากรถนะ
แล้วก็มีช่องแบบพอให้จมูกโผล่ขึ้นมาหายใจ
แล้วติดอยู่ในนั้นหลายชั่วโมงมากครับและในคลองปลิงเยอะมาก
ปลิงมาเกาะเต็มตัวอืมคือเธอเล่าให้ฟังว่าปลิงเกาะจนแบบ
ปลิงดูดเลือดเธอจนอิ่มแล้วหลุดไปมาเกาะดูดเลือดอิ่มแล้วหลุดไปอย่างนี้
จริงโชคดีที่มีพลเมืองดีมาเห็นแล้วก็มาช่วยเธอนะคะ

มันเปิดไม่ได้แล้วมั้งแต่ประตูมันง่ายอย่างเงี้ยน่าจะเปิดได้อะ ลองควมรถไป
ฝั่งนู้นเปล่า น่าจะเพิ่งลงนะผมว่า มีญาติใครไหมเนี่ยครับ มีรถลงคลองน้ำน่ะ
เพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ยพอมีรถกู้ภัยเอามาช่วยหน่อยครับ เพราะผมว่าผมว่า ถ้าถ้าลงไปยกไปยกคว่ำยังไงผมว่าได้คืนได้อะเนี่ย เนี่ยทะเบียนรถครับทะเบียน
รถเอ แปดเก้าเก้าเจ็ด แปดเก้า ทะเบียนทะเบียนรถ เลยอตพ่อมาทำไมใหญ่มาทางหมู่เก้าตรงมาเลยมาบางใหญ่อะ ทะเบียนเนี่ยทะเบียนรถเออโอ้ยไหนวะ อ๋อหรอบางใหญ่จากบางใหญ่ไหมนี่นะพี่ ทะเบียนรถเนี่ยแปดเก้าเก้าเจ็ดนะครับมาช่วยหน่อยรถมันลงคลองน้ำนะครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ นี่ค่ะเป็นภาพตอนเช้า
วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้ามกราคมนะคะ คุณผู้ชมดูสภาพรถนะ ครับ
อยู่ในคลองแบบนี้พลเมืองดีเป็นผู้ชายสองคนนะคะ
เป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งผ่านมาแล้วก็เห็น
เห็นว่ารถอยู่ในคลอง แล้วก็ล้อชี้ฟ้าอยู่แบบเนี้ย
คลองนี้อยู่ในพื้นที่หมู่หกอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ
เขาบอกว่าคือไม่รู้ ด้วยซ้ำ ว่าภายใน รถคันนี้ มีคน เจ็บติด อยู่ในรถ หรือเปล่ารถเพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ยพอมี รถกู้ภัย มาช่วยหน่อยครับ
รถคันนี้ทะเบียนกไก่จจแปดเก้าเก้าเจ็ดนครนายกนะคะ
ตอนนั้นก็ได้แต่ประกาศตามหาว่าเป็นรถของใครหรือเปล่า
จนสุดท้ายพลเมืองดีทั้งสองคนนี้ก็พยายามไปดูที่รถ
แล้วก็ช่วยคนที่ติดอยู่ในรถออกมาได้
ผู้หญิงที่ติดอยู่ในรถก็คือนางสาวชัชดาพรสำริดอายุยี่สิบแปดปีคนนี้ค่ะ
เธอเป็นชาวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ
คุณผู้ชมอยู่กับเรานะเดี๋ยวอีกสักครู่เราได้คุยกับเธอด้วยนะ

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตไปที่บ้านของเธอนะคะ
คือหลาย คนเห็นข่าวนี้ในโลกโซเชียลบอกเลยว่าโอ้ โหมันเหมือนกับ โกงความตายมาได้แบบบุดหวิดนะคะ โดนตาย แล้วกู
เธอก็อยู่กับลูกนะเธอมีลูกแฝดแล้วก็มีอีกคนนึงมีลูกสามคน
อาการของเธอตอนนี้นะคะ ปวดหลังซี่ขวา ยังลงน้ำหนักที่หลังไม่ได้
มีบาดแผลฟกช้ำ มีบาดแผลถูกปลิงดูดค่ะ ที่คาง ที่หน้า ที่นิ้ว ที่คอ ที่หลังที่ขา
นี่คือที่ปริงดูดเป็นแผลแบบนี้คุณภาคภูมิ

ใช่เธอเปิดใจบอกว่าโอ้โหมันคือเฉียดตายจริง

คืนวันเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนครึ่งยี่สิบห้ามกราคมนะคะ
ใช้เส้นทางหลังวัดทวีภูลรังสรรค์ถนนมันมืดมากไม่มีไฟ
จู่ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่มากวิ่งตัดหน้ารถเธอ
เธอตกใจหักหลบไปทางด้านขวา รถก็เลยถลายพลิกคว่ำ
ตกลงคลองจนเธอมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่คือเราทำภาพเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะคะ
ตามข้อมูลที่เธอให้มาเธอบอกตัวเงินตัวทองใหญ่แบบนี้
ขวางทางเธอเลยหักหลบแบบนี้ครับ
แล้วตกลงไปในคลอง นี่ คือมันก็ มีคำถามว่าโอ้โหแล้วอยู่ยังไงอะเจ็ดชั่วโมงอะ
จริงนี่นะคะแล้วเธอบอกว่าพอรถมันตกลงไปในคลองตกลงไปในน้ำ

นี่คือมันไม่ได้จมขนาดนั้นนะยังปริ่มแต่น้ำเข้ามาเต็มรถ

ไม่ได้ค่ะเธอบอกเธอออกไม่ได้ขยับตัวไม่ได้ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งได้อ่ะนะคะเธอบอกว่าน้ำเนี่ยเข้ามาในห้องโดยสารรถเดี๋ยวเราจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะนี่ใช้มือสีกราฟิกอย่างนี้เลยแล้วระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยคุณผู้ชมครับเธอบอกว่าตอนนั้นวิธีการที่จะเอาชีวิตรอดเธอก็พยายามพลิกตัวเอาเท้าถีบถีบจากเบาะหน้าไปเบาะ

มาอยู่ตรงนี้ใช่แล้วก็เอาจมูกแบบโอ้โหคือเธอบอกเธอคิดในใจเลยนะภาวนาเลยนะถ้ายังมีบุญเหลืออยู่ขอให้มีลมหายใจเพื่อรอคนมาช่วยจะตายตรงนี้ไม่ได้เธอมีลูกสามคนรออยู่และในใจเธอบอกว่าพูดตรงตรงเลยว่านึกด่าตัวเงินตัวทองอุตส่าห์หลบให้แล้วอุตส่าห์ไม่ชนแล้วเนี่ยทำเธอตกคลองแล้วเธอจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้โหเธอ
บอกหมดแรงมากนะคะ ร้องไห้จนไม่มีน้ำตา เริ่มนึกในใจบอกลาพ่อแม่ ใช่คือคิดว่าตายแน่ๆแล้วเธอบอกแบบนี้ คือเธอบอกว่าตอนนั้นคือนอนรอความตายอะค่ะ ตีห้ายังมืดอยู่ เจ็ดโมงเช้าได้ยินเสียงคนมาทุบรถโอ้โ ห จครับ อืม ลาพ่อแม่เลยเหรอ อืม ครับ อ่า อ๋อ สว่างแล้วสว่างแล้ว ริงๆเธอบอกตะโกนร้องให้คนมาช่วยนะคะพลเมืองดีมางัดประตูจนเธอหลุดออกมาจากห้องโดยสาร แต่สภาพเธอที่ออกมาค่ะ ครับ
ตัวเลย เขาบอกในคลองปลิงเยอะ ใช่เธอบอกว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยนะ แล้วไม่ได้สะบัดปลิงด้วยนะ คือปลิงเนี่ยมันดูดเลือดเธอจนอิ่มแล้วหลุดไปเอง ใช่แล้วมาดูดต่อหลายตัวไงมาดูดต่อจนอิ่มแล้วไปดูดจนอิ่มแล้วไปอยู่แบบเนี้ย โที่นอนแช่น้ำอยู่ อ่าใช่ในคลองเยอะอยู่แล้ว เลยฮะ อ้าว มันไปของมันเอง มันก็เวียนกันมาดูดอะ อ้โหเธอบอกว่า
ไม่ได้กลัวเรื่องการขับรถแต่ตอนนี้เธอบอกว่า เหตุการณ์มันยังวนเวียนอยู่ใน
อยู่ในใจเธอตลอดแล้วเนี่ยบาดแผลปลิงเนี่ยค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเธอดู
หน่อยนะ ครับ คือตอนที่รถพลิกลงไปอะก็อยู่ในลักษณะคว่ำ แล้วตัวเราล่ะก็หกเขมรอย่างเงี้ย อ๋อพลิกตัว หงายท้องเลยหงาย ก็หนูก็พลิกตัวเลย
ด้วยคือแบบหาอากาศหายใจแบบไม่ให้ตัวเองตาย
จนเหนื่อยจนหนูไม่รู้ว่าตอนนั้นมันนานหรือมันยังไง
คือแบบเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มหมดแรง
พอหมดแรงปุ๊บก็แบบคำคำเอามือใช้มือคำ
เพราะมันมืดมากมองอะไรไม่เห็นเลยคำคำจนไปเจอ
เหมือนกับช่วงหลังของรถช่วงกระจกหลังอะ
มันจะมีอากาศช่องอากาศอยู่ประมาณแค่เนี้ยอืม
สามารถเอาจมูกอะโผล่ขึ้นไปได้จำได้ว่าตัว
อยู่พาดอยู่บนเบาะ บนเบาะแล้วหน้าโผล่ขึ้นไปบน
มันจะติดกับกับกับรถแล้วจะตายตรงนี้ไม่ได้นะอืม
ไม่ได้ตายแค่นี้ไม่ได้แล้วลูกล่ะลูกอีกสามคนจะอยู่ยังไง
ไหนจะพ่อแม่อีก คือพูดพูดกับตัวเองตลอดเลยแล้วร้องไห้ไปด้วย
อุตส่าหลบให้อะนะแต่มาทำกับหนูอย่างนี้เหรอโอ้โหแบบ
พูดต่างนานาเลยว่าทำไมถึงทำกับหนูแบบนี้แล้วหนู
แบบจะต้องมาตายแค่เรื่องแค่นี้เหรอแค่พูดว่าถ้ามี วาสนามีบุญได้หลงเหลืออยู่
ขอให้หนูได้มีลมหายใจ เพื่อที่จะรอคนมาช่วย
เขาได้บอกว่าได้ยินเสียงหนูพูดว่าคำว่าช่วยด้วยอืม
พอหนูได้เห็นแสงสว่างเท่านั้นแหละที่เขาเปิดประตู
สักช่องหน่อยหนึ่งหนูก็พุ่งตัวออกมาจากน้ำ เธอก็เลยบอกว่าต้องขอบคุณ
พลเมืองดีทั้งสองคนที่มาช่วยชีวิตเธอนะคะ ถ้าไม่มีสองคนนี้เธอบอกเลยว่าเธอไม่รอดแน่ ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือสองพลเมืองดีครับ เป็นพนักงานส่งน้ำแข็งนะฮะ
ไปช่วยหญิงสาวที่ขับรถตกคลองแล้วนอนรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ
นะฮะอีกคนนึงชื่อนายโรนามสกุลบิดนายโรบิด
เป็นชาวกัมพูชาอายุสามสิบสี่นะครับนี่วันนี้เราไปเจอมานะฮะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไป
นะครับวันนี้ทั้งสองคนพาเราไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า ขณะเกิดเหตุเนี่ยที่ไปช่วยเนี่ย
กำลังไปส่งน้ำแข็งให้กับลูกค้า ตอนเช้าขับรถผ่านจุดเกิดเหตุพอดี
ตรงนี้นี่แหละนายสมชายเนี่ยเป็นคนขับขับรถผ่านเนี่ยสังเกตเห็นแล้ว
คือเห็นฝูงสุนัขอะมันกำลังเห่าอะไรอยู่นะ
ก็เลยรู้สึกเอกใจถอยรถกลับมาดูนี่นะฮะ
คือถ้าพี่สมชายไม่ถอยรถกลับมาดูนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะ ถอยรถกลับมาดูว่าเอ๊ะหมามันเห่าอะไรนะครับ
พอมองลงไปเนี่ยเห็นรถเก๋งสีขาวตกอยู่ในคลองครับก็เลยจอดรถนะฮะ
ลงมาจากรถเลยนะครับเพื่อนชาวกัมพูชาก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย
ไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วยเพื่อแจ้งข่าวอีกทางหนึ่งขอความช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง
หลังจากนั้นคนที่เขาเห็นเฟซบุ๊กเนี่ยนะฮะเห็นไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยฮะ
กำลังช่วยอยู่อย่างเงี้ย ชาวโบ้งชาวบ้าน นะขี่ จักรยานยนต์ผ่านด้วยค่ะ มีญาติใครไหมเนี่ยครับมีรถ ลง
ขับรถผ่านด้วยเขาก็มาช่วยกันอีกช่วยกันโทรแจ้งกู้ภัยก็มาช่วยกัน
ในโรเนี่ยได้ลงไปในคลองนะครับ พอลงไปในคลองแล้วเห็นว่าน้ำมันทะลักเข้าไปเต็มรถแล้ว
แต่ว่าเอ๊ะตรงเบาะคนขับไม่มีคนอยู่ ค่ะ แล้วจู่ได้ยินเสียงทุบกระจกรถ
มาจากทางฝั่งด้านหลังด้านหลังที่มันแบบปริ่มน้ำอยู่นะครับ
พร้อมกับมีเสียงขอความช่วยเหลือนะฮะก็เลยงัดประตูหลังนะฮะ
ที่เป็นประตูหลังเบาะฮะแล้วก็เปิดประตูออกมาเป็นประตูหลังเบาะคนขับนะครับ
ก็สามารถเอาตัวน้องไหม ที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยออกมาจากรถได้
ทั้งสองบอกว่าดีใจมากฮะที่สามารถช่วยชีวิตคนได้นะครับ
คือเขาจะได้กลับไปดูแลลูกเขาก็มีลูกสามคนยังเล็กนะฮะ
ส่วนตัวเชื่อว่าน้องเนี่ยคงจะมีบุญด้วยนะครับ
แล้วเขาสองคนก็อาจจะทำบุญร่วมกันมาด้วยก็เลยผ่านทางมาแล้วมาช่วยกันได้นะครับ
ก็เลยฝากไปถึงน้องน้องไหมนะฮะที่ดูอยู่ที่บ้าน
ตอนนี้ก็ดูอยู่แหละน้องไหมอะ นะพี่สองคนที่ไปช่วยเนี่ย ใช่ค่ะ
บอกว่าขอให้หายแล้วก็แข็งแรงเร็วด้วย นะคะ
ครับเดี๋ยวเราคุยกับน้องไหมกันหน่อยดีกว่าอ่าเดี๋ยวมีเสียงใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะ ของพลเมืองดีสองคน น้ำไปปุ๊บผมไปเคาะประตู
ประตูด้านหลังทุบทุบก่อนว่ามีคนอยู่ไหมอ่ามีเสียงตอบรับมาคือ
เหมือนเขาแบบมันจะหมดลมแล้วอะพี่เสียงมันเบามากเลยอะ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
แค่นั้น นับขึ้นน่าจะได้หายใจหน่อยหนึ่งอะ น้องอยู่เจ็ดชั่วโมงด้วยกันเนี่ยคิดว่ามันปาฏิหาริย์ไหม โหพี่มันเหมือนแบบว่า พูดอะไรไม่ออกเลย ชีวิตไปแล้วอะ คิดว่าไม่น่าเชื่อถ้าเขาหลอดอะไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับเขาดีมากเขามีบุญเยอะ ไม่น่า แต่เขาก็โทรมาขอบคุณ ขอบขอบคุณเลยขอบขอบคุณแล้วรอบหนึ่งก็แล้วก็ขอบคุณพี่ผู้หญิง มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็มี คนอ้วนๆอีกคน ก็พี่อ้วนๆนี่คน หนึ่งครับ

ถ้าเราตัดสินใจแค่นิดเดียวแต่ขี่รถเลยไปอย่างเงี้ย ใช่พี่ ใช่ อืมน้องอาจจะแบบ รอดใช่ไหม ใช่เหมือนชีวิตคนหนึ่งเหมือนเกิดมาใหม่เลยอะ อืม นี่นะคะ พี่สมชายบอกว่าโอ้โหดีใจยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกได้ช่วยชีวิตคน ค่ะต้องชื่นชมพลเมืองดีจริงๆเหมือนที่พี่ทั้งสองคนบอกว่ามันเสี้ยววินาทีจริงๆนะการตัดสินใจถ้าพี่เขาขับเลยไปไม่ย้อนกลับมาเนี่ยมันคือ

ค่ะพี่ ก็ปกติของทุกวันชีวิตประจำวันอะเนาะจะกลับจาก ทางเนี้ย ผ่านตรงเนี้ยทุกวัน แล้วพอวันนั้นที่เกิดเหตุอะหนูมามาตรงจุดเกิดเหตุอะ หนูเห็นแล้วตอน ไกลๆว่ามีตัวเงินตัวทองอะกำลังจะ คลานขึ้นมาจากฝั่งคลอง ค่ะ อืมค่ะ มันตัวใหญ่ขนาดไหนคุณไหมหนู หนูที่เห็นหนูเห็น
คือใหญ่เลยค่ะใหญ่ใหญ่กว่าขาหนูใหญ่เลยอะค่ะก็คือพอเห็นแล้วพอหนูเข้าไปใกล้ใกล้อะหนูไปทางฝั่งฝั่งซ้ายขับขับหนูฝักขับฝั่งซ้ายอยู่พอไปอยู่ใกล้ใกล้ปุ๊บหนูก็หักหลบหักหลบเขาไปฝั่งขวาพอหักหลบปุ๊บล้อหนูก็ไปตกลงหลุมตกลงหลุมปุ๊บหนูก็หักอีกทีนึงหักอีกทีนึงมันก็ลงไปข้างล่างเป็นเป็นเป็นลานดินพอหักเป็นลานดินปุ๊บ

เปิดประตูไม่ได้เปิดอะไรก็ไม่ได้พยายามหาของในรถเพื่อที่จะมาทุบกระจก แต่ก็ทุบไม่ได้น้ำมันก็ดันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมิด จนเริ่มมิดคอแล้วมิดคอจะมิดหัวแล้ว ก็ พยายามอยู่พักหนึ่ง แล้วจนสุดแล้วคือน้ำมิดแล้วรถค่อยๆไหลลงไอืมปลงไปจนจนจนจนจนจมแล้วจนมิดแล้ว ก็คือหนูก็ยัง คำใช้
มือค้ำก็ยังช่วยช่วยตัวเองคือช่วยตัวเองอยู่ พักหนึ่ง นานเลยค่ะ ในนั้น ใช่ใช่คือในความรู้สึกคือพยายามนานคือพยายามตลอดช่วงเวลาหนูไม่รู้หรอกว่าในตอนนั้นอะมันกี่ชั่วโมง แต่ช่วยตัวเองตลอด คือช่วยพยายามทุบ ได้หยิบหยิบกล่องหยิบอะไรได้คือทุบกอืมคือยัง พยายามเต็มที่ใช่ไหมคะ อืม ระจกทุบอะไรคือมันทุบไม่ได้แล้ว มันน้ำมันดันแล้วพี่พยายามดึงหัวเบาะอย่างที่เขาบอกอืม

พอหนู ค่ะที่ที่เราอยู่ในรถเนี่ยคุณไหม ถ้าเป็นใบหน้า เราเหลืออยู่สักเท่าไหร่ของใบหน้าที่เหลืออยู่ ใบหน้าของคุณไหมที่อยู่ในรถตอนนั้นที่จมอยู่เออ ค่ะ ที่หนู เอามือที่หนู เอาที่หนูเอามือจับได้ประมาณสัก สามนิ้วสี่นิ้วพี่ไม่เกินสี่นิ้ว เพราะว่าหนูเอา มือจับ ตลอด ใช่ค่ะ ใช้จมูก ลอย จมูก โผล่ อย่างเดียวพี่ที่เหลือคือท่วมหมดเลยหัวเนี่ยครับ อืมแล้วคือจมูกโผล่ขึ้นมาเออแล้วจมูกคือโผล่ มาได้แค่หายใจเหรอคะที่เหลือคือเป็น น้ำท่วมตัว หมดเลย

ทุกทางเลยที่พี่อยากจะออกมาข้างนอก ก็ ลงมา ลงมาจาก ตรงนั้นใช่คือแบบทำแบบเนี้ยมาหลายครั้งแบบ ขึ้นไป หายใจตรงนั้นแล้วก็ลงมา ลงลงมาเพื่อจะมา เปิดกระจก แล้วก็ ทำคำขึ้นไปก็ไปหายใจตรงนั้นเพราะรู้ว่าตรงนั้นมันมีอากาศหายใจ ทำ จนจนจนจนหมดแอืม สุดท้ายก็มีคนช่วยจนได้ใช่ไหมอืม ค่ะครับ คุณ อืมครับ ค่ะ อืม คุณ คุณใหม่ครับคุณ ใหม่ที่ เมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคือประมาณเท่าไหร่เที่ยงคืนตอนนั้นไปไปทำงานมาหรือว่ายังไงฮะ รง ค่ะ อืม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

ก็มีมีพระที่แขวนอยู่อะค่ะ อ๋อเลยฮะอ๋อตอนนี้ก็ยังแขวนอยู่ใช่ไหมฮะ
เนี่ยค่ะมีแขวนอยู่ เป็นหลวงปู่ หลวงพ่ออะไรคุณ หลวงปู่
หลวงปู่อะไรฮะ เป็นหลวงปู่หลิวค่ะ หลวงปู่หลิวเหรอ เอ๊ะจากวัดไหนหลวงปู่หลิว
วัดแถวแถวบ้านหรือว่า วัดไร่แตงทอง โอ้แขวนมานานหรือยังฮะ วัดไร่แตงทอง
ตอนนั้นนึกถึงหลวงปู่ไหม ไม่ไม่ไม่ได้นึกถึงเลยนะพี่
แล้วนึกถึงอะไรคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมตามข่าวที่บอก ก็ใช่ใช่
นึกถึงพ่อนึกถึงแม่อืมแต่ว่าก็คือแบบถามว่า
ก็คือแบบนึกถึงพ่อนึกถึงแม่เนอะตอนที่เรามีเวลาอยู่ในตรงนั้นน่ะ
หน้าพ่อหน้าแม่ก็ลอยมาเลยว่าคนที่นึกถึงเป็นคนแรกเลย
หน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูก อืมยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องรอด
หนูก็พูดกับตัวเองว่ายังไงต้องไม่ตายต้องรอดค่ะ
เจ็ดชั่วโมงนะคุณไหมแต่ในในส่วนตัวเราที่ติดอยู่ในรถ
คิดว่ามันนานขนาดไหนคิดว่าหนูคิดว่าไม่ไม่รู้ว่านานไหมพี่
แต่หนูก็ดิ้นลนตลอดจนเฮือกสุดท้ายของหนูล่ะ
คือเฮือกสุดท้ายจริงคือหนูจะไม่มีแรงที่จะหายใจแล้ว
ก็เลยไปนอนอยู่ตรงนั้นไปนอนอยู่ตรงอากาศตรงนั้นแล้วก็
อยู่ตรงนั้นนิ่งแบบที่ไม่ทำอะไรไม่ขยับไม่อะไร
นอนรอเฉยแล้วก็พูดกับตัวเองว่าถ้าหนูยังมีบุญหลงเหลืออยู่
ขอให้หนูได้ยังมีลมหายใจเพื่อรอคนที่จะมาช่วยหนู สุดท้าย
คุณหมายขอบคุณพลเมืองดีหน่อยดีกว่าที่มาช่วยเราอะนะ สุดท้าย
มีอะไรอยากฝากบอกถึงทั้งสองท่านหน่อยไหมฮะที่มาช่วยเหลือ โห
ไม่รู้จะกลับขอบคุณยังไงเลยค่ะพี่เพราะว่าเหมือนเขาให้ชีวิตใหม่หนูเลย
ถ้าไม่ได้พี่สองคนเขาคือหนูก็คงจะตายแน่
อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงหนูก็คงจะตายแล้วอะพี่เพราะว่ามันเริ่มมีแสงแดดแล้ว
มันเริ่มหายใจไม่ได้แล้วมันเริ่มจะเป็นเฮือกสุดท้ายครับสำหรับหนูแล้วพี่
อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี่ไม่รอดแน่ในใจที่คิดนะ ครับ ก็คงจะ คงจะไม่รอดแน่ๆค่ะใช่ค่ะ
ขอให้แข็งแรงเร็วนะฮะแล้วก็เจอแต่ความโชคดีนะนับจากนี้นะ
เพราะนี่ก็ถือว่าโชคดีสุดเลย ขอบคุณคุณใหม่นะคะที่มาคุยกับเรานะคะ
ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะค่ะขอบคุณ
โอ้โหนี่วินาทีเป็นวินาทีตาย นะ ทุกผู้ชมครับเอาเรื่องของปลิงหน่อย จริงชีวิตคน นะ
เรื่องของปลิงกับตัวเงินตัวทองใช่ไหมคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับตรงนี้นะฮะนี่คือสภาพของวันนี้นะครับ
คลองสาธารณะหมู่หกตะบนทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก อยากจะไปดูหน่อยว่า
ตัวทองที่ว่าวิ่งตัดหน้ารถเนี่ยนะครับ แล้วก็ในคลองมีปลิงเยอะเหลือเกินเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่อย่างไรนะครับก่อนจะหาปริงนะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ไปคุยกับเจ้าของบ้านที่อยู่ตรงข้ามที่เกิด
เหตุก่อน ชื่อว่าคุณยาย คุณยายวนนะฮะคุณยายวนเนี่ยอยู่ตรงข้ามที่
เกิดเหตุนะครับบอกว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเชื่อ
ว่าคงเป็นเพราะตัวเงินตัวทองจริงนั่นแหละ เพราะว่าสามเดือน
ก่อนเคยมีตัวเงินตัวทองนะครับตัวใหญ่สักสองสามเมตรเนี่ยฮะคุณยาย
ถ่ายรูปเอาไว้ได้ด้วยนะ มันโผล่ขึ้นมาจากคลองหน้าบ้านแล้ว
วิ่งเข้ามาในบ้านของยายนะฮะลักษณะตัวเงินตัวทองตัวนี้สีดำ
มากนะตามตัวมีลายดอกสีขาวแล้วเล็บมันยาวแบบน่ากลัวมาก
ตอนนั้นยายก็ทำอะไรไม่ถูกอยู่แบบห่างไม่กล้าเข้าใกล้
นะครับสักสองชั่วโมง มันก็วิ่งออกจากบ้านยายแล้วก็ลงไปใน
คลอง คุณยายก็เลยเชื่อว่าต้องเป็นตัวเงินตัวทองตัวนี้นี่แหละ
ที่วิ่งตัดหน้ารถของคุณไหมนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิด
ขึ้น ส่วนเรื่องของปลิงในคลองโอ้โหคุณศักดิ์สิทธิ์ถามยาย ยายบอก ค่ะ
เป็นตัวอ่อนของปริงเนี่ยที่เป็นปริงควายก็มีเยอะมาก
ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยนะไม่มีใครกล้าลงคลองนะ ค่ะ
ลงไปเนี่ยปริงมันแบบเกาะดูดเลือดแบบโอ้โห
คลองแถวนี้เนี่ยมันเลยรกมากเพราะว่าไม่มีคนลงนะฮะ
ขณะที่สารที่ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย
หลายคนมองว่าเออเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
สิ่งลี้ลับสารอะไรพวกนี้หรือเปล่า

เพราะสารตรงนี้เป็นสารตายายปกตินี่แหละนะมีมานานแล้ว
ไม่ใช่ว่าสารที่เขาตั้งขึ้นเอาไว้แล้วก็จะหงจะเฮียนอะไรเนี่ย

มันวิ่งเข้ามาเสียงดังมากเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยมอง
มองแทบไม่ทันอะแล้วมันก็ไปอยู่หน้าประตูเห็นไหม

ก็โทรไปบอกลูกลูกบอกให้แจ้งกู้ภัย

มันก็ปล่อยมันสักชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ไป

เห็นไหมล่ะสักสามเมตรสี่เมตรน่ะอืม
ใหญ่ใหญ่มากแต่วิ่งไวมากเลย วิ่งโอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี้เลย คาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน
ให้สัมภาษณ์ว่าวิ่งตัดเราก็คิดว่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่าปลิงด้วย

เขาว่ากันเยอะนะแต่ป้าไม่เคยลง

เป็นปิงชนิดอะไรยังไง ถ้าให้
คิดว่าน่าจะเป็นปิงเข็มตัวเล็ก
คุณศักดิ์สิทธิ์ยังได้ไปคุยกับชาวบ้านนะฮะที่อยู่แถวนั้นนะครับ
ชื่อว่าในต้อยทองใบอายุสามสิบสี่ปี
นี่ครับในต้อยเนี่ยบอกคุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่า
คลองนี้ไม่มีใครกล้าลงไปเล่นเล่นน้ำในคลองจริงนะฮะ
คืออย่าว่าแต่เล่นน้ำเลยตกปลายังไม่กล้าฮะ

บอกว่ามีคนที่เพาะปริงเลี้ยงขายส่งต่างประเทศเนี่ย
แล้วส่งออกไม่ได้ก็เลยเอาปลิงมาปล่อย

ตอนนี้ปริงในคลองแห่งนี้แพร่กระจายแบบไปทั่วเลยนะฮะ

เคยโดนปริงพวกนี้กัดเหมือนกันนะฮะ
โดนไปสามตัวถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล

คือตอนนี้ไม่มีใครกล้าลงคลองเลย

แล้วถูกปริงดูดปริงเกาะเข้าไปเจ็ดชั่วโมงเนี่ย

ที่เห็นเขาพูดกันว่ามันคือคนเอามาเลี้ยงไว้
จะส่งต่างประเทศแล้วคราวนี้มันส่งไม่ได้

มาปล่อยตามคลองเนี่ยครับเยอะไปหมดเลย
มันคล้ายออกตัวจะเขียวลายอย่างนี้ครับ
มันเป็นปิงควายตัวใหญ่มาก

มันเกาะสามสี่ตัวจนเป็นไข้

ใช่ครับ ไม่ใช่ใคร
ตัวมันก็มีครับเพราะว่าแถวนี้มันจะเป็นบ่อปลาเขาเลี้ยงปลาไว้มันก็มี
เพราะฉะนั้นครับคุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยต้องขอพิสูจน์หน่อย
นะว่าคลองแห่งนี้ปริงเยอะจริงหรือเปล่าคลอง
จะลงไปในคลองเหรอ เดี๋ยวรอดูนี่เดี๋ยวรอดูศักดิ์สิทธิ์บอกเดี๋ยวพิสูจน์ให้พี่เข็มมาสอนดูหน่อย
คลองสาธารณะหมู่หกตะบนทรายมูลองครักษ์นครนายก
ตักปริงมาดีกว่า ไม่ต้องถึงขั้นลงหรอกพี่
ชาวบ้านบอกไอ้หนูเอ้ยลองหาอะไรมาตักก็พอ
นี่ตักขึ้นมาเจอจริงนะ นี่มันเยอะมากเนี่ย
แค่เอาถังน้ำแข็งเนี่ยไปแกว่งแล้วก็ตักน้ำขึ้นมา
ปลิงก็ติดมาแล้วอะ ชาวบ้านบอกไม่ต้องถึงขั้นลงไปแช่น้ำให้ปลิงมันแบบ
มาเกาะอะไรหรอกเนี่ย เห็นไหม กระป๋องเล็กถังเล็กถังใหญ่
ได้มาตั้งหลายตัว ช้อนขึ้นมาได้หมดแล้วแต่ว่าจะเจอปลิงอะไร
อย่างนี้ที่คุณศักดิ์สิทธิ์ได้มาเนี่ยชาวบ้านบอกว่านี่คือลูกปลิงควาย
ตัวเล็กหน่อย หรือว่าเขาเรียกว่าปลิงเข็มเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ คือ โอ้โหนี่เห็นไหม
เนี่ยแสดงว่าในคลองแห่งนี้ปลิงต้องเยอะมากแบบที่ชาวบ้านบอกจริง
โอ้โหแล้วคุณไหมนอนไปเจ็ดชั่วโมงแช่น้ำทั้งตัวเนี่ยฮะ
ใช่แล้วแผลที่ตัวคุณไหมเนี่ยเห็นเป็นรอยแบบรอยเจาะอะรอยแบบปลิงเกาะเจาะดูดเลือดอะ
ก็มันดูดจนอ้วนอะใช่ไหมพอมันดูดเลือดคุณไหมเสร็จอ้วนอิ่มเสร็จมันก็ไหว้แล้วก็ไปบอกเพื่อน
ใช่แล้วเพื่อนมันก็มาเกาะต่อ ทางนี้ทางนี้เนี่ย
จริงอันนี้คุณหมายบอกเองนะไม่ใช่ล้อเล่นแต่คุณผู้ชมดูแผลสิ
คุณหมายบอกพอมันดูดตัวอ้วนอิ่มมันก็ไปไปแล้วตัวใหม่มันก็มามันก็เวียนกันเข้ามาดูดเจ็ดชั่วโมงเนี่ยฮะทั้งคืนเนี่ย
ปลิงที่เกาะตัวคุณไหมเนี่ยเป็นปลิงเข็มเหมือนกันนะครับเป็นตัวอ่อนของปลิงควายอะ
พบตามแหล่งน้ำนิ่งทั่วประเทศนะฮะเวลาดูดเลือดจนอิ่มตัวแล้วเนี่ย
มันก็จะหลุดจากตัวที่จากอย่างสัตว์หรือว่าจะตัวคนอะไรที่มันไปดูดจนอิ่มแล้วมันก็จะหลุดออกไปเองนะฮะ
คือปริงชนิดเนี้ยมันจะอันตรายกว่าตัวเต็มวัยนะครับเนื่องจากตัวมันเล็กนะ
มันสามารถช้อนชัยเข้าไปตามร่างกายเราได้ด้วยบางทีตัวใหญ่มันก็เข้าไปตามร่องรอยหรือว่าช่องอะไรต่างตามร่างกายเราไม่ได้ใช่ไหม
แต่ว่าปริงเนี้ยปริงลูกปริงควายเนี่ยปริงเข็มเนี่ยนักวิชาการบอกว่ามันเข้าได้นะฮะ
ลงน้ำไปเนี่ยบางทีมันเข้าตามท่อปัสสาวะก็ได้ เข้าทางทวารหนักก็ได้ เข้าหูก็ได้อย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นตัวเล็กอย่างนี้อย่าคิดไว้น่ากลัวนะฮะคือเรื่องดูดเลือดเนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่ดูดหมด
แต่ตัวเล็กมันน่ากลัวกว่าคือมันเข้าไปได้ วิธีปฏิบัติเวลาเจอนะครับ โอ้โห
เมื่อถูกปลิงเกาะทำอย่างไรนะครับ นักวิชาการบอกว่าอย่าไปดึงออกนะฮะ
มันจะทำให้แผลเนี่ยฉีกขาด อ่ามันแบบพึด อืม
มันฉีกแผลฉีกขาดเลยเอาน้ำเกลือน้ำส้มสายชูเนี่ย
หยอดรอบๆปากของปลิงเดี๋ยวมันหลุดเองนะฮะหรืออาจจะใช้พวกไม้ขีดที่มันติดไฟหรือบุหรี่ที่ติดไฟแล้วเนี่ยนะฮะจี้ที่ตัวปลิงนะแล้วก็ทำความสะ
อาดแผลด้วยน้ำด้วยสบู่หายาแก้ปวดทานอันนี้ก็จะประถมพยาบาลเบื้องต้นได้
นะฮะ นี่ค่ะแล้วมันก็ทิ้งร่องรอยบาดแผลเอาไว้แบบนี้
ขึ้นอยู่กับความพร้อมในช่วงเวลานั้นด้วยใช่ไหม
ถ้าเราจมอยู่ในน้ำเราก็ไม่มีหรอกไม่ขงไม่ขีดไฟไฟเฟย์
ก็ปล่อยให้มันอิ่มแล้วก็ให้มันไปเอง
ไปหาน้ำส้มสายชูน้ำเกลืออะไรที่ไหนอะ อืม
ต้องอย่างนั้นแหละให้มันอิ่มก่อน คุณใหม่นี่โชคดีจริงนะ
ที่รอดมาได้นะเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยค่ะ
ขออนุญาตถามคุณไหมไปแหละว่าคุณไหมมีของดีอะไรเนี่ย
เพราะว่าข่าวนี้ก็โพสต์ในโลกโซเชียลไปเยอะ
คนก็ถามมาในโลกโซเชียลแหละว่าคุณไหมมีพระอะไรมีของดีอะไร
เมื่อสักครู่นี้คุณไหมก็บอกแล้วนะคะว่าเธอมีหลวงปู่หลิวนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณไหมดูหน่อยให้เล่าเรื่องของพระนะคะที่เธอบูชาค่ะ
แขวนพระพี่แขวนพระเป็นหลวงปู่หลิว อยู่อยู่ที่คอไหม ไม่อยู่ไม่อยู่เก็บเก็บไปแล้ว
เป็นเป็นรูปเต่า ขออนุญาตให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลวงปู่หลิวนะคะ
ลักษณะโดยทั่วไปของพญาเต่าเรือนจะมีลักษณะเป็นรูปเต่า
มีสี่ขาที่ใช้สัญลักษณ์เป็นเต่า
จากว่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาว
มีศิลธรรมนะคะมีพุทธคุณดีหลายด้านค่ะ
ทั้งคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยม
สู้คดีความทำมาค้าขายและเรื่องของโชคลาภนะคะ อืม
ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ
ได้พาสองพลเมืองดีนี่ฮะที่ช่วยชีวิตของคุณไหมเอาไว้
คุณไหมเจอนี่ร้องไห้เลยเห็นไหมฮะพามาเยี่ยมถึงบ้านนะครับ
คุณไหมเห็นนี่ร้องไห้ตื้นตันนะครับ ก็มีการพูดคุยกันนะ
ถามกันว่าเออเป็นยังไงกันบ้างนะ แข็งแรงขึ้นไหมนี่เห็นไหม ตายแล้วเกิดใหม่เลยพี่
คุณหมายบอกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะเธอบอกว่าตอนที่ พี่สองคนนี้มาช่วยนี่
โอ้โห แค่ได้ยินเสียงคนมาที่รถเนี่ยแบบ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะครับ
อยากขอบคุณพี่ทั้งสองคนเหลือเกินถ้าไม่ได้ช่วยเนี่ยนะตัวเองไม่รอดแน่ถ้าพี่เขาไม่มาช่วยนะฮะ
ขณะที่พลเมืองดีทั้งสองคนนะครับ บอกว่า คือในใจเนี่ยทีแรกก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะรอดหรือไม่รอด
แต่พอได้ยินเสียงคนเรียกออกมาเนี่ยก็รีบช่วยนะฮะสุดท้ายก็ช่วยออกมาได้ทันเวลาพอดีนะฮะ โอ้โหเหมือนตาย

ขึ้นไม่ได้ เพราะมันขึ้นไม่ได้มันติดขาติดขาข้างนี้ ถ้าไม่ได้พี่แบบมาหนูคงไม่
ไม่รอดอะอีกหนูกะว่าอีกอีกสัก
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหนูอาจจะตายแล้ว
เพราะมันเริ่มหายใจไม่ได้แล้วมันเริ่มหมดแรง

นี่ครับหลังจากพูดคุยกันเสร็จนี่คือแม่ของคุณไหมนะฮะ
ก็ไปสวมกอดสองพลเมืองดีนะไปขอบคุณที่ช่วยชีวิตลูกสาวเอาไว้นะฮะ
นี่ครับ แล้วแม่บอกว่า นี่เสื้อ นี่คือเสื้อที่สองคนนี้ใส่ในวันนั้นนะฮะที่ไปช่วย
ก็แน่นอนว่าก็เปียกเปื้อนหมดอะใช่ไหมลงไปในคลองอะ
แม่ของคุณไหมก็เอาไปซักไว้ให้อย่างดีนะฮะวันนี้มาเยี่ยมกันก็เลยเอาเสื้อส่งคืนให้ด้วยนะครับ
เห็นข่าวอย่างนี้ก็ชื่นใจนะ ใช่ค่ะ